ถอนหายใจด้วยความดีใจอีกเหมือนกันนะคะ เฮ้อเหมือนกันแต่ว่า ฮะ
สบายใจ เขาบอกว่าที่ลพบุรีคนร้ายติด ครับ
ยาบ้างอมแงมแล้วก็ก่อเหตุลักขโมย
ชาวบ้านไปทั่วเลยค่ะของหายบ่อยมากๆตำรวจจับได้
แล้วเช่นเดียวกัน นี่เป็นภาพที่ เนี่ย
เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ผู้เสียหายเขาไปแจ้งความนะคะ
เหตุการณ์หลายเหตุการณ์เลยค่ะที่คนร้ายตระเวนลักทรัพย์จนชาวบ้านแถวนั้นเขาบอก
เขาหวาดระแวงไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าลักทรัพย์ทั่วเลยนะคะ
ผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสภบ้านหมี่หลายรายใช้ คำว่าเป็นจำนวนมาก เลยนะคะนะฮะ ครับ
ล่าสุด สิบแปด ตุลาคมเนี่ยชาวบ้านก็แจ้งความอีกเหมือนกัน
บอกไปทำธุระแล้วกลับมาวันที่สิบเจ็ดเอาของในบ้านหายไปกว่ายี่สิบรายการนะคะ
พระเครื่องกับเหรียญเงินเนี่ยนี่คือหายไปเยอะเลยนะคะ
ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานรวมกับผู้เสียหายคนอื่นแล้วออกติดตามตัวคนร้าย
เมื่อวานนี้ค่ะไปเจอนะคะผู้ต้องสงสัยตรงกับหลักฐานสันฐานรูปภัณฑ์นะคะ
แล้วตำหนิตามร่างกาย ก็เลยรวบตัวนายประทินรังสิโยหรือนายตีได้ที่บ้านพักที่ตำบลสนามแจง
ในตีเนี่ยนะคะก็คือติดยาบ้าอย่างหนักพอไม่มีเงินก็จะไปออกงัดแงะ
แอบเข้าบ้านคนอื่นตระเวนลักทรัพย์เอาของไปขายไปเรื่อยเลยค่ะเอาเงินไปซื้อยาบ้า
ชาวบ้านเนี่ยปรากฏว่าพอรู้ข่าวนะคะว่าคนร้ายถูกควบคุมตัวได้แล้วก็ดีใจกันใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าจากนี้ไปก็ไม่ต้องหวาดระแวงว่าในตีคนนี้จะแอบไปขโมยของที่บ้านใครอีกแล้วค่ะ